การเดินทางมารายงานตัวของนักเตะทีมชาติไทยนะครับส่วนใหญ่ก็พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
ก็จะขาด นักเตะอีกหนึ่งชุดนะครับ
ที่เสร็จสิ้นโปรแกรมในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ยคือเดี๋ยวจะมีมาสมทบกันอีกนะครับ
วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมเป็นอีกหนึ่งชุดหนึ่งที่เดินทางตามมาทีหลัง
ก็จะมีนักเตะนะครับจากพวกเชียงรายนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับก็มีนักเตะนะครับ
เสร็จสิ้นภารกิจเนี่ยเดินทางมารายงานตัวกันหลายต่อหลายคนนะครับ
นำโดยทิสตองโดสรวัตรเดชมิตรสุปโชคสารชาติธนบูลเกษารัฐ
แล้วก็ศาสลักหายประโคนนะครับ
ก็เป็นแกนจากบุรีรำการท่าเรือแบงคอกยูเนเต็ดสมุทรประการซิตี้

แล้วก็ช่วงที่สามครับจะเป็นนักเตะนะครับ
คนที่ค้าแข้งในต่างแดนทั้งกวินธรรมสัจจานันธิรทรบุญมาทันนะครับ
รวมถึงชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ธิริพันธ์พ่วงจันทร์
ตามมาสมทบในวันที่สองกันยายน
อากิระนิชิโนนะครับก็มีการเลือกผู้เล่น เลือกผู้สอนชุดนี้นะครับ
อภัยด้วยปรากฏว่าตามภาพที่ถ่ายมาเนี่ยนะครับ
ที่สื่อของสมาคมมีการปล่อยออกมาเนี่ย
นำทีมมามาแรงแซงทางโค้งในชุดนี้เลยนะครับ
นี่คือทีมงานนะครับชุดแรกกับสองเกมที่ต้องเจอกับทางเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
สัมภาษณ์กันไปผมเองก็มีโอกาสได้สอบถามเหมือนกัน
เพราะว่าจริงแล้วเป็นคนที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน
ส่วนทีมชาติเวียดนามวันนี้ครับเป็นวันแรกของการเข้าแคมป์เก็บตัวเช่นเดียวกันครับ
เหงียนกวางไฮนำทีมส่วนสองนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ
ทั้งดอนวันเห่าแล้วก็เหงียนจองวางได้เข้ามารายงานตัวเช่นเดียวกัน
แต่ยังต้องรอเช็คอาการว่าจะหายทันหรือไม่
เวียดนามมีกระโดดเดินทางถึงไทยในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเตรียมทีมในการเจอเวียดนามในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ก็จะเปิดสนามมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
เวียดนามในวันที่ห้ากันยายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายท่อสดให้เชียร์กันอย่างสุดใจครับ
ย้ำเวลาเริ่มเข้าสัญญาณนะครับ
พฤหัสหน้า สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ